เรื่องราวความมหัศจรรย์ทางธรรมชาติกันต่อคุณผู้ชมค่ะ
บางที่บางช่วงช่วงนี้มันเกิดภัยแรงใช่ไหม
น้ำในเขื่อนอุบลรัฐเนี่ยก็ลดลงนะคุณผู้ชม
มันก็เลยทำให้มีสิ่งมหัศจรรย์ที่มีอายุเป็นร้อยร้อยปีเนี่ย

น้ำในเขื่อนอุบลรัฐเนี่ยลดลงในรอบห้าสิบสามปี
แล้วก็ทำให้พระอุโบสถวัดวุฒิสินชัยบ้านโคกใหญ่หลังเก่าอายุร่วมร้อยปี

อันนี้น้ำลดโบดผุด
แล้วภายในพระอุโบสถนะคะมีแนวกำแพงโดยรอบที่ก่อสร้างด้วยอิฐมอนแดง
แล้วก็สภาพยังคงแข็งแรงดี
ส่วนหลังคาพระอุโบสถคือพังทลายแล้วไปตามกระแสน้ำตามการเวลา
เพราะว่าน้ำมันท่วมขังมานานแล้วนะคะ
ส่วนตรงกลางของพระอุโบสถอะคุณผู้ชม อืม
มีจุดที่ประดิษฐานพระประธานในพระอุโบสถ
แล้วก็มีจุดฝังลูกนิมิตเอกที่มีก้อนอิดเนี่ยล้อมเป็นสี่เหลี่ยม
อยู่รอบตัวพระอุโบสถแล้วมีความลึกของผิวน้ำประมาณ สองถึงสาม เมตร
คุณดูสวยเหมือนกันนะเอาจริง
ชาวบ้านเล่าบอกว่าเมื่อปีประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะคะ
ตอนนั้นผู้ใหญ่ลีไม่ได้ตีกองประชุม
แต่ว่าชาวบ้านเขาบอกว่าชาวบ้านที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ต้องอบพยพออกจากหมู่บ้าน
เพราะว่ามีการสร้างเขื่อนอุบลรัฐขึ้นตรงนี้
แล้วพื้นที่นี้ก็มักจะมีน้ำท่วมตลอดนะคะ
ทำให้วัดโคกใหญ่เก่าเนี้ยจมน้ำไปโดยที่ไม่ได้มีการลื้อถอน
หรือว่าไม่ได้มีการขนย้ายสิ่งใดออกไปเลย
แม้กระทั่งพระพุทธรูปก็จมอยู่ใต้น้ำในเหนือเขื่อนนี้ทั้งนั้นเลย ครับ
จนมาปีนี้ค่ะต้องยอมรับว่าปีนี้แรงมากอย่างที่บอกในรอบห้าสิบสามปี
ไม่ค่อยมีฝนตกก็เลยทำให้น้ำในเขื่อนอุบลรัฐเนี่ยแห้งลงมา
จนสามารถมองเห็นซุ้มประตูวัดและฐานโรงสีของหมู่บ้านได้อะ เนี่ย
หลังจากที่น้ำแห้งนะชาวบ้านเขาบอกเขาดีใจนะคุณ
ดีใจที่ได้มีโอกาสเห็นสิ่งนี้อีกครั้งในรอบห้าสิบปี
ชาวบ้านบางกลุ่มเขาเชื่อว่ามันเป็นเรื่องของโชคลางโชคลาภอะไรอย่างนี้ด้วยนะ
บางคนก็นำดอกไม้ทูบเทียนไปกราบไหว้ที่บริเวณวัดด้วย

ใช่ตามความเชื่อกันแบบนี้คุณผู้ชมดูภาพมุมสูงอะ ก็คือจะเห็นชัดเลยว่าเป็นวัดที่โผล่มากลางน้ำเขื่อนนะคะสวยงามอืม อะ
ก็มีโอกาสก็ผมว่าไปลองเที่ยวกันได้นะ ใช่นะ
ก็เป็นความสวยงามตามธรรมชาตินะคะ